กลับมาติดตามข่าวเที่ยงกันต่อนะครับ

ถ้าสุนัขตัวนี้พูดได้มันคงพูดแบบนี้
ใช่ค่ะจริงสุนัขกับเจ้าของเวลาเลี้ยงกัน

หมามันก็ผูกพันกับคนแล้วมันก็จำเจ้าของได้เหมือนกันนะ

สุนัขตัวนี้วิ่งไล่ตามรถของเจ้าของ
ไปแบบเต็มกำลังความสามารถเท่าที่มันจะทำได้

ทำให้คนที่รักสุนัขเนี่ยโอ้โหสลดหดหู่กับคลิปนี้เหมือนกัน

วิ่งไล่ตามนายแล้วเนี่ย ไล่รถเนี่ยสูง

คือตอนแรกคนก็สงสัยในสองประเด็นคือ
หรือหมาตัวนี้มันชอบวิ่งไล่กัดยางไงคุณ

แต่คนถ่ายคลิปเขาก็ถ่ายตามไปเรื่อยนะครับ
แล้วก็สงสัยว่าสุนัขน่าจะโดนเจ้าของเอามาทิ้ง
แล้วมันก็วิ่งตามเจ้าของไปนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณหนึ่งทุ่มแถวเขาตาโลที่พัทยา
รถกระบะนำหมามาปล่อยหมาวิ่งตามตลอดทาง
ไม่แน่ใจว่าตามมาไกลหรือว่านานแค่ไหนแล้ว
แต่ขามันอ่อนแล้วมันอ่อนแรงแทบจะวิ่งไม่ไหวแล้ว
และอีกอย่างก็กลัวรถจะชนมันด้วย
พยายามบีบแตรเรียกจนรถกระบะเปิดกระจกออกมา
ตัวคนถ่ายก็ตะโกนบอกว่าพี่มีหมาวิ่งตามนะ
ส่วนคนในรถกระบะบอกว่าอ้อแล้วก็ปิดกระจกไป
แค่นั้นเลยคือเหมือนกับรับรู้แต่ไม่ได้สนใจ
ใช่ฮะแล้วก็ปล่อยให้หมาวิ่งตาม
ทั้งร้องทั้งหอบแต่คนขับรถกระบะก็ยังไม่สนนะครับ
ผู้โพสต์จึงนำคลิปมาโพสต์ลงโซเชียล
หวังให้ชาวเน็ตช่วยกันติดตามรถคันดังกล่าว
หลายคนเห็นแล้วก็สงสารบางคนสะเทือนใจ
บอกว่าไม่อยากดูคลิปต่อนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นห่วงหมาตัวนี้อยากรู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
แล้วก็ตำหนิเจ้าของว่าถ้าเลี้ยงไม่ไหวก็

แล้วก็ตามกฎหมายแล้วถ้าเจ้าของเอาสัตว์มาปล่อยหรือว่าละทิ้งแบบนี้
ถือว่าผิดพรบป้องกันทารุณกรรมสัตว
มีโทษปรับสูงสุดคือ สี่หมื่น บาทด้วยนะครับ
ค่ะ อันนี้คือน้องหมาที่พัทยานะวิ่งตามเจ้าของ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูอีกตัวหนึ่งที่สระบุรี
ไม่ได้โดนทิ้งนะคะแต่เนี่ยเจ้าบีเกิ้ลตัวนี้มันหลงทาง

ใช่ค่ะดูสิมันนอนหมอบอยู่ใต้โต๊ะค่ะ
บีเกิ้ลตัวผู้นะสีน้ำตาลดำอายุสักประมาณ หกเจ็ด เดือน
ปอกคอเหลืองนอนอยู่ใต้โต๊ะในร้านข้าวมันไก่
อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเลยค่ะในเขตเทศบาลเมืองสระบุรี
คือหมาตัวนี้มันหลงทางมา
แล้วแม่ค้าข้าวมันไก่เขาก็เออจะทำยังไงดีอะ
หาเจ้าของไม่เจอก็รับดูแลเอาไว้ก่อน
แต่ตอนนี้ก็ยังประกาศหาเจ้าของนะคะ
ให้มารับตัวเจ้าบีเกิ้ลตัวนี้คืนไป
แม่ค้าข้าวมันไก่เขามาเจอมันตอนประมาณบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้
มันมานอนหมอบอยู่แล้วเห็นว่าเออมันหน้าตาน่ารักดี
ไปถามร้านใกล้ก็ไม่รู้ว่าเป็นหมาใคร

ว่ามันจะโดนรถชน จะโดนหมาจรจัดหมาเจ้าถิ่นเนี่ยกัด
ก็เลยบอกว่าใครเป็นเจ้าของติดต่อมาได้เลย
ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้อยู่หน้าจอตอนนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
น่ารักแบบนี้ไม่น่าจะโดนทิ้งนะน่าจะหลงพัดหลงกับเจ้าของหรือเปล่า

เจ้าของติดต่อได้เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง นะคะ
ครับผมแม่ค้าชื่อบัวนะครับ